มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
เพราะว่าจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจสพเสม็ดได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุแทงกัน
คนถูกแทงได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ก็เลยเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
บ้านหลังนี้บ้านเลขที่หกสิบทับสามสิบสี่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ที่เกิดเหตุพบนายวรชัยสุขพิรมอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีธมิมณีรัฐ
ถูกนายสุกรีเจริญศักดิ์และพวกอีกหนึ่งคน
ใช้มีดปลายแหลมแทงเขาที่สีข้างด้านซ้าย

เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายวรชัยไปรักษาที่โรงพยาบาล

ทีนี้ค่ะนายวรชัยคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ตัวเองมีเรื่องทะเลาะกับนายสุกรีคนก่อเหตุ
มีการท้าทายกันทางเฟซบุ๊คว่าจะมาทำร้ายร่างกายกัน
วันเกิดเหตุตัวเองก็เปลี่ยนชุด
จะออกไปประจำจุดกู้ภัยอะค่ะ
ตอนที่กำลังอยู่หน้าหอพักปรากฏว่านายสุกรีมา ครับ
ไม่เห็นหมายเลขทะเบียนนะคะมากับเพื่อนอีกหนึ่งคน
เอามีดปลายแหลมแทงเขาที่สีข้างด้านซ้าย

เสร็จแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้หญิงคนนึงที่เป็นแฟนเก่าของนายวรชัยคนเจ็บ
และเป็นแฟนปัจจุบันของนายสุกรีผู้ก่อเหตุ
บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

รับว่าก่อนหน้านี้นายวรชัยมาระรานบ่อยมาก
แล้วก็เคยมีปัญหากันมาตลอด
แต่ที่ผ่านมาก็ผ่านไปไม่เคยเอาเรื่องเอาราวอะไร
ล่าสุดเนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้เขาไปคบหากับนายสุกรี
แต่นายวรชัยแฟนเก่าก็ยังไม่เลิกนิสัยเดิม
ตามมาด่าทอท้าทายนายสุกรีไม่จบไม่สิ้น
จนสุดท้ายก็มีเหตุมาแทงกัน
คือคนชื่อบีเนี่ยเขาเป็นแฟนเก่าหนูตอนที่หนูเรียนมัธยม
คือหนูอะสามปีพอหนูจบมัธยมใช่ไหมคะหนูก็เลิกกันแล้ว
ทีนี้หนูมีแฟนใหม่ที่ไม่ใช่ต้นเขาก็ไปล้าลานเหมือนกัน
ส่งข้อความมาล้าลั่นทางเฟสเหมือนกันอย่างนี้
แต่แฟนหนูเขาก็ไม่ได้ไปอะไรกับคนชื่อชื่อบีใช่
แล้วพอหนูมาคบกับคนชื่อต้นเนี่ยเขาก็ส่งพยายามที่จะแอดเฟสมาหา
เพื่อที่จะแบบคือเขาจะเอาอะไรของเขาหนูก็ไม่รู้ว่าแบบ
เขายังอะไรอาวรเราอยู่ ปัญหาปัญหาที่เขาเรียก ใช่ค่ะ
เคลียร์เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรทะเลาะกันอะไร ก็เขาก็
ปกติของเขาแบบทักมาแบบมึงอะไรมึงเก่ง
มึงก็มาเข้ามาหากูอะไรประมาณเนี้ย
อืมผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าตัวนายวรชัยคนเจ็บที่ถูกแทงเนี่ยเป็นแฟนเก่าเธอ

แล้วพอเธอมีแฟนใหม่ทีไรก็จะไประรานก่อเหตุวุ่นวายตลอด
เธอมาเป็นแฟนกับนายสุกรีคนก่อเหตุล่าสุดเนี่ยก็ตามมาระรานเหมือนกัน

ล่าสุดวันนี้นะคะพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
จับคนก่อเหตุได้แล้วนะคะนายสุกรีเจริญศักดิ์อายุยี่สิบหกของกลางก็เป็นมีดเล่มหนึ่ง
นายสุกรีบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของความหึงหวง
เพราะว่าเลิกกันกับผู้หญิงคนนี้นานมากแล้วไม่ได้หึงไม่ได้ห่วงอะไรเลย
แล้วตัวเองกับคนเจ็บก็เป็นเพื่อนกันทางเฟซบุ๊กแต่ด่ากันผ่านเฟซบุ๊กค่ะ
แล้วก็ท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊กนายวรชัยเนี่ยด่าล่วงเกินไปถึงบุพการี
ไปหาว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกผู้หญิงใช้คำไหนดีล่ะเป็นลูกผู้หญิงที่ทำงานไม่ดี
ผู้หญิงหากินอะไรแบบเนี้ยครับไอ้ประโยคนี้แหละก็เลยโมโหมาก
ด่าแม่เขาว่าเป็นผู้หญิงหากินครับก็เลยโมโหถึงขั้นขี่รถจักรยานยนต์ไป

เขา มีเรื่องที่เขาจะ ไปเคลียร์ใจกันนะครับ
ก็มีการต่อว่าต่อขานทางเฟซบุ๊ก ทางสุกรีนี่ก็เลยว่าอยากจะไป คุยกับวรชัยเพื่อตกลงกัน
คุยกันให้มันจบจบเรื่องไป แต่การที่ไปแล้วแทนที่จะไปคุยกันรู้เรื่องก็กลายเป็นการทะเลาะกันแล้วก็ใช้อาวุธมีดแทง
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายสุกรีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุค่ะ
นายสุกรีบอกว่าตอนที่ตัวเองเดินทางไปกับเพื่อน
นายวรชัยถือเหล็กไปฟาดเขาก่อน แล้วก็ยื้อแย่งกัน
นายวรชัยจะใช้เหล็กฟาดซ้ำอีกทีซึ่งตัวเองเนี่ยพกมีดไป
ก็เลยเอามีดแทงแทงไปที่สี่ข้างลำตัวครั้งหนึ่ง
ยืนยันว่าสาเหตุของการลงมือไม่ใช่เรื่องหึงหวงแน่นอน
เพราะว่าเลิกรากับผู้หญิงคนนี้เป็นสิบปีแล้ว
แต่สาเหตุที่ทำลงไปเพราะว่านายวรชัยไปด่าล่วงเกินบุพการีจริง
ตำรวจก็ดำเนินคดีกับนายสุกรีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ

ตำรวจก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป